ต่อกันที่ข่าวนี้กันบ้างดีกว่าช่วงนี้ฮอตเวอร์นะ

ดิฉันเลยอยากจะให้ทุกคนมาร่วมกันโหวตในเพจบันเทิงไทยรัฐค่ะ
จะมีใครเข้ารอบกันบ้างนะคะ
ไปถึงอากาศมันร้อนก็ขอดูซิกพงซิกแพค
ที่สุดของแต่ละฝ่ายนะหนุ่มสาวแปดคนค่ะ

ผู้ชายนะคะหมากปรินนัทศักดาธรบี้ทัศภาคและกันกันตะถาวรค่ะ
ส่วนฝ่ายหญิงค่ะมีรายชื่อตามมาติดเลยที่แฟนอยากจะเห็นมาในลุคเซ็กซี่มากที่สุด

คิมเบอร์รี่ยายาอุรัสยาน้ำตาลชะลิตาและใหม่ดาวิกาค่ะ
แฟนคลับนะคะอยากเห็นผลงานเซ็กซี่ของใคร
เข้าไปกดไลค์รูปภาพของซุปตาคนนั้นในเพจของบันเทิงไทยรัฐค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันต่อแล้วกันนะคะว่าที่สุดของฝ่ายชาย
และที่สุดของฝ่ายหญิงนั้นจะเป็นใครค่ะ
รักใครชอบใครก็เข้าไปโหวตกันได้ในแฟนเพจของไทยรัฐนั่นเองค่ะ

เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเธอฮอตเวอร์เหลือเกิน inner เธอแบบเธอแรงมาก
ถ้าดิฉันโหวตได้สี่คนดิฉันกดโหวตให้เลยทั้งหญิงสี่คน
แล้วก็ชายสี่คนรวมเป็นแปดคนเลยค่ะ
อยากจะให้โชว์หุ่นทั้งหมดเลยนะซัมเมอร์นี้